ประสบกนิกรชาวไทยก็ยังคงหลั่งไหลมาที่พระบรมมหาราชวังอย่างไม่ขาดสายนะคะ
เพราะว่าทุกคนเองก็หมายมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะมาแสดงความอาลัย
แล้วก็ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดๆณตอนนี้กันนะคะ
ไปติดตามกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ เชิญค่ะ
ประชาชนจำนวนมากเริ่มทยอยมาต่อแถวกันที่บริเวณพระบรมมหาพระราชวังกันอย่างเนืองแน่นครับ
โดยบางคนนั้นเดินทางมาพักค้างคืนที่สนามหลวงกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาประสบกนิกรเริ่มทยอยเดินทางมาที่ท้องสนามหลวง
และมานั่งต่อแถวกันที่บริเวณถนนหน้าพระธาตุ
เพื่อที่จะเข้าไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ ศาลาสหไทยสมาคมพระบรมมหาราชวัง
แม้ว่าประกาศสำนักพระราชวังจะกำหนดเวลาให้เข้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
โดยวันนี้เจ้าหน้าที่ได้นำเก้าอี้มาจัดเรียงไว้ภายในเต็นท์
เพื่อความเป็นระเบียบและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน

โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เดินทางมาถึงตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
อาจจะต้องใช้เวลานั่งรอนานกว่าสี่ชั่วโมง คุณพ่อหลวงผมมาด้วยความตั้งใจ เพราะว่า หาที่ไหนไม่ได้แล้ว ตอนนี้รู้ข่าวก็อยากจะมาตั้งแต่นั่นแล้วก็เลยมันทำธุระยังไม่เสร็จ
ดูท่าแล้วฉีดยาเข้าอะไรแล้วก็มา
มาเสร็จแล้วก็มานอนอย่างนี้ลูกก็โทรกันกล่าวว่าจะให้กลับ
ผมก็เขาก็ถามบอกจะกลับมาไหลก็บอกยังให้คำตอบไม่ได้
ถ้าเดี๋ยวถ้าจะกลับก็กลับเองไม่ต้องห่วงแล้ว
โดยขณะนี้มีประชาชนทยอยเดินทางมาต่อแถวจำนวนมากครับ

คตครบเจ็ดวันเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จ
ซึ่งบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังนะครับ สถานที่ราชการหลายแห่งได้เปิดให้ประชาชนเข้าไปพักค้างคืนได้แล้วครับ ซึ่งเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางมาที่นี่
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง